เมื่อสองสามวันก่อนมีข่าวเศร้านะครับเมื่อพ่อแรมวรธรรม
ซึ่งเป็นคุณพ่อของอดีตพระเอกชื่อดังวรุษวรธรรม
พี่โอวรุธที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะครับ
แรมก็เพิ่งเสียชีวิตไปนี่คือคุณแม่นะฮะ
แรมเสียชีวิตด้วยวัยแปดสิบหกปีนะครับ
ตอนนี้ศพก็ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่สาราที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง
ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นบ้านเกิดนะครับ
คุณนีโน่เมธานีบุรณสุรินะครับ
ซึ่งเป็น เพื่อนรุ่นพี่คนสนิทของคุณวรุษก็มาคอยดูแลอย่างดีนะครับ
เรื่องของงานศพเรื่องของคุณแม่ที่ตอนนี้ก็เหมือนกับอยู่คนเดียวนะครับ
แต่ว่าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าพี่นีโน่เนี่ย
พาเอาผู้คนเนี่ยโอ้โหต้องทำตามไปตามตามกัน
เพราะว่าที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายลอตเตอรี่นะครับ
อยู่ที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงนะฮะ
พี่นีโน่นะฮะไปหาซื้อเลขที่ลงท้ายด้วยเลขสองตัว
ก็คือเก้าสองพี่นีโน่บอกว่าอยากจะได้เก้าสอง
เผื่อจะลุ้นลอตเตอรี่รางวัลใหญ่งวดวันที่สิบหกธันวาคมที่จะถึงนี้
ถามว่าทำไมต้องเป็นเลขเก้าสองอืมพี่นิโน่บอกว่านี่เป็นเลขมงคลนะฮะ
ตรงกับเลขขึ้นบ้านใหม่ที่เพิ่งทำบุญไปเมื่อเร็วนี้
แล้วก็เลขนี้ไปปรากฏอยู่ในบาดน้ำมนต์พอดีเลยฮะ
ตอนที่มาช่วยงานของพ่อแรม ก็เลยเผื่อจะมีโชค
แต่พ่อแรมเนี่ยอายุแปดสิบหก เขาก็ถามพี่นีโน่กันว่าแล้ว
ไม่ซื้อเลขอายุแปดสิบหกเลขพ่อแรมบ้างเหรอ

เอาเลขนี้ดีกว่าเลขบาทน้ำมนต์ดีกว่า

แล้วก็หยดน้ำมนต์มันออก
แต่ว่าเลขอายุพ่อแรมเนี่ย

ก็หมดตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเคลื่อนศพมาถึงวัดแล้ว
ตั้งแต่ทราบข่าวพ่อแรมเสียชีวิตใหม่นะฮะ
ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ